ผมคิดว่า อ่าไหนๆเมื่อกี้นี้ก็มีการถาม
คุณเศรษฐาเรื่องตำแหน่งรัฐมนตรีต่างๆนะคะ
ของคอรมอเศรษฐาเนี่ยนะคะก็ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีออกมาอย่างเป็นทางการ
แต่ว่าก็ตกตะกอนแล้วส่วนใหญ่นะคะไม่น่าจะผิดเพี้ยนไปจากนี้
เราลองมาไล่กันดูนะคะอันนี้เป็นข้อมูลช่วงเย็นนะคะ
ของวันนี้ณตอนนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยนะคะตำแหน่งต่างก็จะประมาณนี้ค่ะ
นะคะรองนายกรัฐมนตรีก็คือคุณชูศักดิ์สิรินินนะคะ
คุณสมศักดิ์เทพสุธินคุณภูมิธรรมเวชยชัย
คุณอนุทินชาญวีรกูลและพลตำรวจเอกพัชรวาทวงสุวรรณ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็จะเป็นคุณพวงเพชรชุนละเอียดนะคะ
ขณะที่กระทรวงเศรษฐกิจนะคะอย่างกระทรวงการคลัง
ซึ่งเมื่อกี้นี้คุณเศรษฐาบอกเป็นโคต้าของพักเพื่อไทย
ก็ยังไม่ชัดนะคะว่าคุณเศรษฐาจะควบตำแหน่งเองหรือเปล่า
กระทรวงคมนาคมคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะคะ
ก็มีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นนายไผ่ลิกค่ะ
กระทรวงพลังงานตามโผล่นี้ก็จะเป็นคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค

กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็จะเป็นคุณสุดาวันหวังสุภกิจโกศล
กระทรวงอุตสาหกรรมนายสุชาติชมกลิ่น
กระทรวงพาณิชย์นายวราวุฒิศิลปะอาชา
อันนี้ก็ไม่เปลี่ยนแปลงจากโผล่ก่อนหน้านี้
ทีนี้มาดูกระทรวงด้านความมั่นคงนะคะ
อย่างกลาโหมก็จะเป็นพลเอกนัทพงศ์นาคพาณิชย์
กระทรวงมหาดไทยคุณอนุทินชาญวีรกูล

มีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยก็คือในสันติพร้อมพัฒน์นะคะ
ส่วนกระทรวงดิจิทัลนะคะจะเป็นนายประเสริฐจันทรรวงทอง
กระทรวงการต่างประเทศนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์
กระทรวงศึกษาธิการคุณสุธินคลังแสง
กระทรวงแรงงานพลตำรวจเอกเพิ่มภูมิชิดชอบ
ทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
และกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็คือนายทรงศักดิ์
ก็จะเป็นคุณพิพัฒน์รัชกิจประการค่ะอันนี้ก็คือโผล่ล่าสุดนะคะ
ที่ออกมาในช่วงเย็นวันนี้ค่ะก็ไม่น่าจะผิดเพี้ยนไปจากนี้ค่ะ